คุณผู้ชมครับสำหรับพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล

ดำเนินมาต่อเนื่องเป็น ยี่สิบเจ็ด ค่ำคืนแล้ว
แล้วก็เป็นวันที่ สิบสอง ที่เปิดให้ประชาชนมีโอกาสเข้าไป

ในช่วงแรกจะพาคุณผู้ชมไปดูกันก่อนนะครับ
เพราะว่ามีการรายงานตัวเลขจากกระทรวงมหาดไทย
ว่าตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคม ถึงเมื่อวานนี้ แปด พฤศจิกายนเนี่ย
มีตัวเลขของผู้ที่ร่วมแสดงความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
มากกว่า เจ็ด ล้านคนแล้วนะครับ
กระทรวงมหาดไทยสรุปผลการจัดกิจกรรม

และการจัดกิจกรรมถวายพระราชกุศล

เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
มีประชาชนลงนามแสดงความอาลัยเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน
จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบเอ็ด คน
สะสมการลงนามแสดงความอาลัยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นมา
มีจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดล้านสี่แสนสามหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบสอง คน
กิจกรรมเพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน

มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ คน
ยอดสะสมผู้เข้าร่วมกิจกรรมสวดพระอภิษฐรรม
ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง แปด พฤศจิกายน
มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าล้านหก
การทำบุญตักบาทมีผู้เข้าร่วมจำนวน สามหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบห้า คน
การทำบุญตักบาตรตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมถึง แปด พฤศจิกายน มีจำนวนทั้งสิ้น สองล้านแปดแสนสองหมื่นแปดพันเก้าสิบเจ็ด คน
กิจกรรมอื่นๆ จำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบห้า คน ยอดสะสมผู้เข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆ
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ตุลาคมถึง แปด พฤศจิกายน มีจำนวนทั้งสิ้น สองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นแปด
หนึ่งร้อยแปดสิบห้า คนครับ